กลางดงคือตำบลกลางดงที่ปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

คือมันยังหลอนคดีเดิมจำได้ไหมที่

เหตุเกิดเนี่ยประมาณสักห้าทุ่มเสร็จๆฮะบริษัทเอกอุทัยจำกัดเลขที่ สี่ร้อย
ริมถนนมิตรภาพ ถ้ามุ่งตรงมาเนี่ยก็จะเข้ากรุงเทพมหานครฮะอยู่หมู่หนึ่ง
ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา รถน้ำดับเพลิงมา สี่ห้า คันฮะ
อุปสรรคในการสกัดไฟครั้งนี้คือน้ำ อะน้ำเอาไม่อยู่
เพราะว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นกับคลังน้ำมันเก่ามีสารเคมีอยู่ด้วย
ดังนั้นฉีดน้ำเข้าไปมันระเหยกลายเป็นไอ
ไม่อยู่ฮะต้องเป็นการฉีดน้ำผสมโฟมสกัดไฟ
สุดท้ายใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าจึงสามารถคุมสถานการณ์ไว้ได้
และเหตุการณ์นี้เคราะห์ดีเคราะห์ดีไม่แรงไม่รุนแรงเหมือนหมิงตี้อะ
มิงตี้ที่บางพีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพราะว่าไม่ตุ้มตั้มบุ้มบ้ามออกมา
แต่มีคนงานชาวสปปเนี่ยบาดเจ็บหนึ่งคนไฟลวกตามร่างกายเนี่ยเกือบเกือบจะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ครับ
จริงแล้วต้นเพลิงที่ผมรายงานห้าทุ่มแต่ต้นเพลิงจริงสามทุ่ม
และคนที่เป็นคนงานเขาพยายามจะช่วยเหลือกันพยายามจะดับไฟเอาไม่อยู่ฮะ
เอาไม่อยู่จึงต้องเรียกพนักงานดับเพลิงมาครับเหตุการณ์นี้บริษัทเอกอุทัยบอกอีกที
จริงแล้วเป็นโรงงานปูนขาวแต่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
โดนร้องเรียนโดนตรวจสอบอะสองเรื่องเรื่องแรกก็คือ
ลักลอบนำขยะอุตสาหกรรมมาฝังมากลบ มาตรงนี้อันนี้เรื่องหนึ่ง ทาง ทางเจ้า หน้าที่เขาลงมาตรวจแล้วอา เรื่องใหญ่ เหมือน กัน
อีกเรื่องหนึ่งคือบางส่วนของโรงงานเนี่ยมันไปลุกล้ำเขตพื้นที่ของป่าไม้
ไปประมาณสักยี่สิบไร่เห็นจะได้ดังนั้นหลังจากไฟสงบแล้ว
มีเรื่องร้อนๆที่จะต้องตามต่อสำหรับโรงงานที่ว่านี้ครับ ครับ